คุณผู้ชมครับข่าวนี้ต้องบอกว่าจนได้เกิดจนได้นะฮะ
เราเคยเห็นสายไฟหรือว่าสายสื่อสารที่มันห้อยระโยงระยาง

ใช่ครับนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่อง
ประชาชนร้องทุกข์เข้ามาในรายการรถปลดทุกข์ก็เยอะ
เรื่องของสายไฟระยงระยางย้อยลงมาเกือบถึงพื้นดินแบบนี้นะครับ
แล้วก็หลายคนกลัวเรื่องของไฟช็อตไฟดูดไฟรั่ว
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่กลัวก็คือถ้าสายมันไปพาดข้ามถนน
แล้วมันไปเกี่ยวคอรถ
เกี่ยวกับคนขี่รถจักรยานยนต์เข้า
จะทำอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ใช่ไหม
แต่ว่าตอนนั้นเขาเป็นแผลตรงนี้เท่านั้นเอง
เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา
และถูกสายสื่อสารเกี่ยวคอ
จนทำให้หญิงวัยสี่สิบปีที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาตรงนี้เนี่ย
คอขาดหัวขาดเสียชีวิตคาที่นะครับ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นในช่วงเย็นเมื่อวานนี้
บริเวณถนนเหล่านาดีหน้าโรงเรียนแก่นนคร

ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตกตะลึงเหมือนกันฮะ
ไปพบศพเสียชีวิตอยู่กลางถนน
สภาพศพศีรษะหลุดออกมาจากบ่า
โดยยังมีหมวกกันน็อกติดอยู่ที่ศีรษะอยู่เลย
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนางสาวมณีเนธเจริญเหงา
อายุสี่สิบปีอยู่บ้านหมู่แปดตำบลพระลับ

จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าช่วงเกิดเหตุ
การจราจรบริเวณที่เกิดเหตุติดขัด
และเห็นผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์แซงขวามา
โดยที่ไม่เห็นสายสัญญาณสื่อสารที่มันห้อยลงมาแบบนี้คุณ
แล้วเส้นมันเล็กยิ่งเส้นเล็กมันยิ่งคมยิ่งบาดคอได้
จากนั้นคอของเธอไปเกี่ยวกับสายสัญญาณสื่อสารพอดิบพอดี
จนรถล้มลงและคอเธอขาดหลุดจากบ่าเสียชีวิตทันที
อย่างที่บอกไปศีรษะยังสวมหมวกกันน็อกอยู่เลยคุณ
เป็นภาพสยดสยองน่ากลัวสำหรับคนที่ผ่านไปแถวนั้น
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้รวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ
พร้อมกับเก็บสายสัญญาณที่มันเป็นต้นเหตุ

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมมีความคิดความเห็นต่อข่าวนี้อย่างไร
อยากให้บ้านเราแก้ปัญหาเรื่องของทั้งสายไฟสายสื่อสาร
โยงระยางออกมาแบบนี้อย่างไรบ้าง
เคยเป็นข่าวมาอยู่แล้วนะฮะเรื่องสายไฟระโยงระยาง
เราก็กลัวกลัวกลัวอุบัติเหตุแบบนี้แล้วก็เป็นจริง
และจุดที่คุณผู้ชมอยู่นะคะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสายสื่อสาร
สายไฟฟ้าห้อยระโยงระยางจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
หรือว่ามีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างไร แจ้งเข้ามาก็ได้นะคะ